ตายครับพนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าบริษัทเดียวกันที่สมุทรปราการ ครับ
คนนึงนะเอามีด แทงอีกคนนึงไม่รู้จะสู้ไง
เอาหมวกกันน็อกตีเนี่ยครับคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้นะ เนี่ยครับ
เดี๋ยวจะไล่แทงกันมาตั้งแต่ตรงนู้นนะเนี่ยฮะมาแล้วนี่นี่ล้มแล้ว
ล้มคนใส่หมวกกันน็อกเนี่ยแล้วคนใส่เสื้อขาวเนี่ยเอามีดปาดบ้าง
ปาดบ้างอุ้ยโดนโดนนั่นนะไม่ใช่ไม่โดนนะฮะปาดบ้างแทงบ้าง
คุณผู้ชมฮะ ผู้ชายเสื้อยืดคอปกสีขาวชมพูถือมีดปลายแหลมนะครับ โอ้โห
วิ่งเข้าทำร้ายผู้ชายเสื้อดำส่วนผู้ชายเสื้อดำก็ล้มลุกคุกคานอยู่กลางถนน
พยายามปกป้องตัวเองนะครับในมือก็มีไขควงอันหนึ่งอะนะเออ
ผู้ชายเสื้อดำสู้ไม่ไหวพยายามจะถอดหมวกกระน็อก
ล้มก็พยายามไปตีเออเจ็บเจ็บคือโดนโดนมีดเข้าไปเจ็บ
พยายามสู้นะฮะจนกระทั่งผู้ชายเสื้อดำถูกแทงแล้วไปนอนอยู่กับพื้นเลยนะ
มีชาวบ้านก็ออกมาห้ามเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นข้างร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อาร์ เอ็กซ์ บางปลานะครับในตลาดนัดเรือบินซอยบางปลาสี่สิบสาม
ตะบนบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
เข้าไปตรวจสอบพบว่าคนที่ถูกแทงนะครับนายปียพลจิวาลักษณ์อายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพนักงานร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านสุวรรณภูมิ
ถูกแทงเข้าที่สีข้างใต้รักแร้ตัดขั้วหัวใจโอ้ จะ โอ้ย
จะไม่ตายเนี่ยตัด ขั้วหัวใจล้มเป็นลมฟุบไปเลย ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตโอ้โหทำอยู่ตั้งยี่สิบนาทีแบบนี้
แต่ไม่เป็นผลฮะขอแสดงความเสียใจด้วยเขาเสียชีวิตครับ
ส่วนผู้ชายเสื้อสีขาวคาดชมพูนะที่เป็นคนแทงคนฟันเนี่ย

นพัฒน์ฉัดพรมราชอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเขาไม่ได้หนีไปไหนนี่นั่งรอตำรวจอยู่ตรงนี้เลย
ควบคุมตัวได้พร้อมของกลางเป็นมีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
แล้วก็ไขควงของผู้เสียชีวิตตกอยู่หนึ่งอัน
นพัฒน์ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าก่อนอันนี้มีเรื่องกัน
มีเรื่องกับคนตายเนี่ยแต่ที่ลงมือเพื่อป้องกันตัว
ไม่ได้ตั้งใจจะแทงแต่ภาพแบบนี้ไม่รู้ว่าตำรวจจะว่าไงนะ
ก็ถือมีดสายไปสายมากวัดแกว่งเพื่อป้องกันตัวนะครับ
จนผู้ตายเนี่ยวิ่งเข้ามาทำร้ายก็เลยแทงสวนไปเพื่อป้องกันตัว
คือเหตุเบื้องต้นเลยจริง มันมีเด็กจะไปส่งของ
ส่งของร้านเขาสองตัวแล้วเขาจะต้องไปเบิกของที่นู่น
แต่เขานัดสิบเอ็ดโมงผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยครับไปเบิกของหน่อย
แต่ทางนี้เขาไม่พอใจเพราะมันเคยมีเรื่องกันมาก่อน
เขาจะเอาปืนมายิงผมตอนนู้นอะเขาเอาปืนมาจะมายิงผมในร้าน

พอเขาเข้ามาปั๊บผมตั้งอย่างนี้เฉย

พันธุ์ตำรวจเอกวิโรธตัดโสครับ
ท่านผู้กำกับการสพบังพลีเปิดเผยบอกว่า
ทั้งคู่กรณีเนี่ยจริงเป็นเพื่อนกันนะ
ทำงานเป็นพนักงานอยู่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
บริษัทเดียวกันด้วยแต่อยู่คนละร้านนะครับ
ก่อนหน้านี้มีเรื่องทะเลาะหมางใจอะไรกันไม่รู้แหละ

ส่วนสาเหตุมาจากแย่งรถส่งสินค้า
คือจะไปส่งสินค้าให้ลูกค้าแย่งรถกัน

ก่อนเกิดเหตุก็มีการนัดเคลียร์ใจกัน